ท่านผู้ชมครับมีญาติของคุณตาอายุ แปดสิบเก้า ปีท่านหนึ่งนะครับก็มาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ขอความช่วยเหลือด้วยบอกว่าคุณตาเนี่ยถูกเพื่อนบ้านทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัสถึงขั้นเลือดคั่งในสมองนะฮะอยู่โรงพยาบาลเนี่ยสิบวันยังไม่รู้สึกตัว ฝั่งคู่กรณีไม่เคยออกมาขอโทค่ะษไม่มารับผิดชอบ

ของนี่คุณตากวาดพื้นอยู่ ไม่รู้เขาพูดอะไรยังไงนี่หยิบฟาดเลยฮะ ยังไม่ทันหยุดพูดด้วยซ้ำ
นี่คุณตาก็ไล่ไปเอาไม้กวาดไล่ตี
คุณตาก็เอาไม้เนี่ยตีเข้าไปนะฮะ
จังหวะตรงนี้ฮะรถรถไปแล้วนะฮะรถพัสดุนี่จังหวะนี้
ล้มหงายท้องลงไปเลยนะฮะ แล้วแกนิ่งไปเลย แก ค่ะ
นิ่งไปเลยนะฮะส่วนเพื่อนบ้านก็เดินกลับเข้าบ้านไป

แล้วแกอายุเยอะแล้วอะเนาะพี่อุ๋ย

มีนี่ชาวบ้านเขาก็มาเห็นกันนี่
รถส่งพัสดุก็วนกลับมาอีกรอบเห็นไหม
คงจะเห็นท่าไม่ดีหรือไงหรือไปเรียกให้มาดูกัน
ก็มาช่วยเหลือพาคุณตาแกส่งโรงพยาบาล

เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแถวย่านโชคชัยสี่ในกรุงเทพนะครับ

แต่มันจะเห็นจากมุมด้านในบ้านเข้าไป
นี่คนก่อเหตุนะครับเพื่อนบ้าน
คู่กรณีคุณตาพัสดุมาส่งก็ออกไปรับของ
คุณตากวาดพื้นอยู่ใช่ไหมปึ้งเข้าไปแล้วเมื่อกี้เห็นไหม นี่แล้วคุณตาก็ไม่กวาดไล่ตีมาตรงนี้ อ่านี่เอานี่ความจริงเข้ามาใน

จังหวะไปดันตรงเนี้ยนะฮะ แล้วตาแกล้มแล้วก็นิ่งไปเลยนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเก้านาฬิกาสิบเก้านาทีนะครับวันที่สิบเก้าสิงหาคมที่ผ่านมา
ซึ่งผ่านมาถึงวันนี้เนี่ย สิบวันแล้ว นะ ญาติของคุณตาบอกว่าคุณตา ยังไม่ฟื้นนะฮะ
ยังสลบอยู่เลยนะครับ เลือดคั่งในสมองนะครับวันนี้คุณจ๋าแจ่มสี
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปแถวโชคชัยสี่นะฮะนี่คุณตานะครับบ้านอยู่แถวโชคชัยสี่
ได้เจอกับหลานชายของคุณตานะครับบอกว่าตอนนี้ตาอาการสาหัส มีเลือดข้างในสมอง
ต้องเจาะกระโหลกเพื่อระบายเลือดออกมายังนิ่งไม่รู้สึกตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
แต่ก่อนหน้านี้ตาเคยเล่าให้ฟังบอกว่าคู่กรณีเนี่ยที่เป็นเพื่อนบ้านกันเนี่ย
ซึ่งหลังจากเกิดเหตุกรณีล่าสุดตรงนี้เนี่ย คู่กรณียังไม่เคยมาขอโทษ

เขาไปยืนแล้วมองมาทางนี้เนอะไม่ได้ไปมองหน้าใคร

ก็ตามที่เห็นเลยครับ
ในคลิปก็คือล้มลงไปกับพื้นเลย

คือมันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม อืมนั่นสิค่ะ

เพื่อนบ้านคู่กรณีของคุณตา ค่ะ

สามีเธอเนี่ยไม่ได้ตั้งใจ

หากวันนั้นสามีเธอไม่ป้องกันตัว

ที่ต้องนอนอยู่ในโรงพยาบาล

ที่เหลือก็ดูตามกล้องวงจรปิดก็แล้วกันนะ

เรื่องคดีความมาเนี่ยเพราะว่าเขาไปแจ้งความกันแล้วใช่ไหม
ฝั่งญาติพี่น้องลูกหลานของคุณตาเนี่ย

แต่สามีเธอ
คงไม่ต้องรับผิดชอบอะไร

ไม่ได้ไปหาเรื่องตาก่อน

มองเราเวลาที่เราออกไปข้างนอกหรืออะไร

เดินตรงเข้ามาถือไม้กวาดมาด้วย

อันนี้ก็เขาบอกว่าไม่หลบ

ซื้อท่อข้อต่อท่อน้ำมา

ก็คือป้องกันตัวเพราะเขาตีด้วยไม้กวาด

จากกล้องวงจรปิดมันก็จะชัดอะ

ช่วงที่พัสดุมาส่งของนะ
จังหวะ เนี่ย มันก็มีการฟาดกันก่อนเอาแล้วคุณตา

ว่า แม่ เนี่ยเหมือน เมียเขาบอกกล่องมันเบา
ตาแกมาอะไรนะมาตะโกนเลยมาขวางทางไม่ให้เข้าบ้าน

แต่ถ้าแหมถ้าผู้ที่เป็นเพื่อนบ้านที่ทำร้ายคุณตาเนอะ

เข้าไปสองรอบนะ ใช่ไงถ้าเข้าไปแล้วปิดล็อก
คุณตาก็คงฟาดไม่โดนเนาะพอปิดประตูแล้ว
แล้วตัวเองก็ไม่ต้องออกมาใส่คุณตาอีกรอบนึงอย่างนี้ค่ะ

หรือถ้าตาเอาละไปถึงบ้านเขาเอาไม้กวาดไปไล่ตีเขาก็ต้องแจ้งความ

ว่าตาบุกรุกตาหาเรื่องหรืออะไรยังไง

อันนี้ฟังจากภรรยาของคู่กรณีคุณตาที่ให้สัมภาษณ์
ใช่ไหมบอกว่าสามีเธอก็
ไม่อย่างนั้นสามีเธออาจจะเป็นคนนอนโรงพยาบาลก็ได้

เพราะตาเนี่ยบุกลุกมาใช่ไหม

ก็ทั้งหลายก็คงต้องให้ตำรวจเนี่ยเขาตรวจสอบจากหลักฐานตรงนี้ก็แล้วกัน

หรือว่า คุณสามี ที่เป็นคู่กรณีคุณตาถ้าจะชี้แจงอะไรครับ

ก่อนหน้านี้มันเคยมีกรณีอะไรกันมาก่อน

ทางญาติคุณตาไปแจ้งความไว้ที่สอนอโชคชัยนะครับ

เขาก็เลยมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน

ก็ฝากพี่ๆตำรวจสนโชคชัยด้วยกันแล้วกันนะครับ นะคะ